คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องร้อนที่เราก็จะต้องตาม
และเป็นคดีสะเทือนขวัญด้วยจากกรณีนะคะ
นักธุรกิจชาวเยอรมันที่ถูกฆ่าหันศพ
แล้วแช่อยู่ในตู้แช่แข็งครับปรากฏว่าเมื่อคืนนี้
ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วสองคนอีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างหลบหนีค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูนาทีเข้าจับกลุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ

การใหญ่ก็คือนายโอลาฟนะฮะ ค่ะนายโอลาฟคนนี้แหละค่ะนี่ผมยาวๆเนี่ยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนภาคสองตำรวจตมไปจับค่ะ
นายโอลาฟนะคะตัวการสำคัญในคดีนี้
ซึ่งคุมตัวได้ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุษย์ในกรุงเทพ
สังเกตเลยคุณผู้ชมเขาโกนหนวดเคราจนเกลี้ยงเลย
ต่างจากวันก่อนหน้านั้นที่ตำรวจเคยเรียกมาให้สอบปากคำจำได้ไหม

แล้วสีหน้าเขาเนี่ยค่อนข้างเคร่งเครียดด้วย
เนี่ยคุณผู้ชมหลังจากนั้นตำรวจนำตัวไปที่สพหนองปลือที่ชนบุรีทันทีค่ะ
ไปถึงกองทัพสื่อมวลชนเนี่ยรอทำข่าวเป็นจำนวนมาก
เจ้าตัวเนี่ยตำรวจก็มีการนำเสื้อมาให้เขาปิดบังใบหน้าผู้ต้องหา
แล้วก็พาขึ้นห้องสอบสวนทันทีลองดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
นี่นะครับคือผู้ต้องหาคนสำคัญก็คือนายโอลาฟฮะ
คุณผู้ชมฮะผู้ต้องหาอีกคนก็คือนายเพทราคริสเตอร์กรุนไครฟ
ก็เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสพนปลือเช่นกัน
คนนี้คนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นนกต่อลวงคนตายมาพบ
จนถูกฆ่าอำพรางนะครับแต่ว่าตอนมาเจอนักข่าว
แสงความไม่พอใจปัดมือถือนักข่าวทิ้งเลยนะฮะ

สำหรับผู้ต้องหาในคดีนี้สารจังหวัดพัทยานะครับ

แล้วก็ร่วมกันซ่อนเร้นปิดบังอำพรางและทำลายศพ
ก็คือนายโอลาฟอายุห้าสิบสองปีชาวเยอรมันนะครับ

นี่นางเพชาคือคนนี้อายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวเยอรมัน
ว่าเป็นชาวปากีสานสัญชาติไทยที่มีการอะไรนะคุณ
ประคองนั่งอยู่บนรถกระบะแล้วก็ประคองตู้แช่แข็งอันนี้ไว้นะครับ
คนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีฮะ
ทีนี้การเรื่องของการสอบสวนนะคะตำรวจท้องที่เนี่ยเดี๋ยวจะร่วมกับตำรวจตมด้วย
จะต้องมีการแจ้งเพิกถอนวีซ่าค่ะ
ซึ่งเจ้าที่สอบปากคำตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้เลย
ใช่เมื่อคืนนี้ห้าทุ่มนะบิ๊กโจ๊กไปที่ชนบุรีนะ
ใช่ค่ะไปติดตามเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
แล้วก็มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีนี้ด้วยนะคะ
ก่อนที่ท่านจะเปิดเผยแบบนี้ว่าจับกุมได้สองรายนะคะผู้ต้องหา
ก็อย่างที่เรารู้คือเพทราและนายโอลาฟนะคะ
ส่วนอีกคนนึงนายซารูปนะคะที่บอกว่าหลบหนีอยู่
ยืนยันว่ามันไม่มีเหตุจูงใจเป็นอย่างอื่นได้เลย
นอกจากเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์

เพราะอะไรเพราะคนร้ายรู้วิธีการ
และมีความเกี่ยวพันธ์ในเรื่องของยาเสพติด
รวมไปถึงเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มาใช้ ใช่ ประโยคนี้แหละฮะ ชาตินะ
ที่มาใช้บ้านเราเป็นแหล่งพักพิงและก่อเหตุ
ซึ่งทำให้ ประเทศไทย เสีย ชื่อเสียง สั่ง เร่ง กวาดล้างค่ะ แล้วก็ ตมจังหวัดชุม นะเพราะ ฉะนั้น การทำงานเราใช้เวลาเพียงวัน จีนอุ้มจีนนะเยอรมันอุ้มเยอรมันนะต่อไป ใครจะมาเที่ยวพัทยาก็ไม่อยากมา

ก็จะเป็นกลุ่มขบวนการที่เป็นอาชญากรข้ามชาติ
ที่มาปักหลักอาศัยอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ก็เช่นพัทยาภูเก็ตเกาะสมุย
นะครับแล้วก็หากินกับคนต่างชาติหรือคนชาติเดียวกัน
นะครับนะแล้วก็ทำตัวเป็นมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพล
ใครจะมาเดินทางมาเมืองไทยจะมาประกอบธุรกิจอะไร
ก็ต้องผ่านบุคคลเหล่านี้หมดนะวันนี้ต้องไม่มีแล้วนะครับ
นี่ครับอีกเรื่องหนึ่งที่บิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้คุณ
เรื่องของวิธีการจัดการฆ่าอำพราง
คือตอนนี้ทางตำรวจไม่มีความหนักใจในคดีเลย
เพราะว่าจับกลุ่มตัวการใหญ่ได้แล้ว
ซึ่งผู้ต้องหาใช้วิธีการจัดการศพยังไงรู้ไหมคุณ
อาจจะฆ่าก่อนเพราะว่าจากศพที่ถูกหั่นเนี่ย
ตรงหัวมีรอยเหมือนถูกของแข็งตี
ตีก่อนฆ่าก่อนแต่หลังจากนั้นนำศพไปแช่แข็งไว้ก่อนนะ

คุณไม่ได้หั่นแล้วค่อยเอาไปแช่
แต่แช่ก่อนให้แข็ง

เพราะว่าในทุกครั้งถ้ามีการฆ่าหันศพในคดีต่าง

เต็มห้องน้ำการล้างเลือดล้างอะไรต่าง

อย่างไรก็ตามตำรวจเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้

ของอีกคนนะที่เมื่อวานเนี่ย

ใช่ไหมฮะ อ่าทีนี้คุณผู้ชม
คนที่เป็นคนเช่าบ้าน

ไปอยู่ในบ้านหลังนั้น ตามสัญญาเนี่ย ครับ

คนนี้เป็นผู้หญิงนะคะ

แล้วก็รอยเลือดที่เห็นในภาพแรก
อยู่ที่อะไรนะตรงเก้าอี้นะฮะ

คือเคยพาผู้หญิงคนนึงลักษณะเหมือนลักษณะ

ปรากฏคือคนนี้นะคะนี่แหละค่ะ
คือนางนิโคอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวเยอรมันเหมือนกันค่ะ
แล้วเป็นคนเช่าบ้านหลังนี้ก็โดนข้อหาค่ะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอคุณผู้ชมเห็นแขนไหมที่เขาพันผ้า
เพราะว่าต้องเข้าไปช่วยประถมพยาบาล
เขาตกใจมากเมื่อเห็นตำรวจปรากฏตัว
เขาไปซ่อนตัวอยู่ห้องเล็กอยู่เป็นหลังเวทีของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเธอหนีออกจากบ้านที่เก็บศพเอาไว้นะ
แล้วเธอก็มาที่ร้านอาหารแห่งนี้
ซ่อนตัวอยู่จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาเจอ

เป็นร้านอาหารที่อยู่ไม่ได้ไกลจากที่มีการนำรถเบนซ์
ของในฮันส์มาจอดทิ้งไว้ด้วยครับ

ตกใจมากกระโดดคว้ามีด

ตอนที่เธอจะกรีดข้อมือตัวเองเธอพูดเลยนะ

ถ้าไม่ตายเธอต้องถูกตามฆ่า
เธอบอกว่าเธอถูกนายโอลาฟขู่ฆ่าค่ะ
หลังพยายามถามว่าเนี่ยตู้ที่เอามาฝากเนี่ยคือตู้อะไร
แต่โอลาฟขู่เธอว่าให้อยู่เฉยไม่ต้องพูดอะไรมาก

เธอเลยไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับตู้แช่แข็งใบนี้
แล้วไม่รู้เลยว่าตัวเองนอนเฝ้าศพมาแล้วถึงสองคืนเต็ม
พอมารู้เรื่องราวภายหลังก็หนีตายมาซ่อนตัวอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ
ถูกสอบปากคำตลอดทั้งคืนเช่นเดียวกัน

แต่ว่าไม่ได้เป็นข้อหาใหญ่เหมือนคนที่เป็นคนบงการคือนายโอลาฟกับนายเพทรานางเพทรา
คุณผู้ชมฮะเรื่องที่บิ๊กโจ๊กบอกนะฮะว่า
แก๊งหรือขบวนการแบบนี้กลายเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ
โอลาฟถือว่าเป็นมาเฟียชาวเยอรมันมาอาศัยอยู่ที่พัทยาหลายปีแล้ว
จนพิษรู้จักของสื่อมวลชนท้องถิ่นและตำรวจในพื้นที่พัทยานะครับ
โอลาฟเป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มชาวเยอรมันที่ทำธุรกิจสีเทา
เคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดปีห้าสองถึงปีห้าสี่
ถูกร้องเรียนถึงพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วจะมาอยู่เมืองไทยจะต้องมาจ่ายค่าคุ้มครองให้กับโอลาฟนายนี้แหละ
เพราะโอลาฟจะอ้างว่าต้องนำส่วนหนึ่งไปจ่ายให้กับทางการไทย
นี่คำกล่าวอ้างของเขาซึ่งหากใครไม่เชื่อฟังโอลาฟก็จะเข้าก่อกวนและข่มขู่
ก่อนที่จะมาก่อเหตุร้ายร่วมอุ้มฆ่านักธุรกิจชาวเยอรมัน
ก็คือนายฮันส์ปีเตอร์ในครั้งนี้
คุณผู้ชมล่ะคะแล้วพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งของนายโอลาฟ
ที่ตำรวจเปิดเผยก็คือหากใครเป็นผู้ต้องคดีที่หนีข้ามประเทศมา
เขานี่แหละจะเป็นตัวการให้ที่ซ่อนให้ที่หลบหนีด้วย
โอ้โหนี่แหละครับบิ๊กโจ๊กถึงได้บอกว่าต้องปราบให้หมด
ต้องปราบให้หมดทั้งขบวนการจริงนะฮะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเราย้อนกลับไป
ไปดูเรื่องของนางเพทากันหน่อย
คนนี้จำได้ไหมเขาคือคนที่เข้าไปพูดคุย
ณวันก่อนที่นายฮันจะหายตัวไป
ที่ภรรยาของนายฮันบอกว่าไปพูดคุยกัน
เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆ จะคือซื้อขายรีสอร์ทกันนะนะคะ ทำไมต้องพูดถึงนางเพทราเพราะเมื่อคืน
ใช่ค่ะคือเมื่อคืนนี้นะคะเขาบอกว่านางเพรธาเนี่ยพอถูกจับกลุ่มตัวไป
เค้นสอบมีอาการเครียด
เครียดถึงขั้นที่เธอเนี่ยแน่นหน้าอกเลย
เจ้าหน้าที่ถึงขั้นต้องเรียกกู้ภัยมาให้การช่วยเหลือนะคะ
และเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคือเอาจริงๆก็ยังปฏิเสธคำให้การต่างๆไม่ได้ให้การอะไรที่เป็นประโยชน์
แต่ตำรวจเนี่ยก็มีการแจ้งข้อหาร่วมกันอำพรางศพไปแล้ว
โดยผู้ต้องหาสามคนเจ้าหน้าที่แยกกันควบคุมตัวค่ะ
อย่างที่บอกเช้าที่ผ่านมาทางด้านของนางสาวเพทายเองมีอาการเครียด
ประสานกู้ภัยสว่างบริวงธรรมสถานไปปฐมพยาบาล
เรื่องของการสอบสวนเจ้าหน้าที่เร่งทำการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคน
ฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาในช่วงบ่ายวันนี้ด้วย
จะนำตัวนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าไม่แล้วเสร็จจะต้องรีบฝากขังในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ต่อ
ส่วนอีกคนที่หลบหนีคือนายซารุนะคะ
ชาวปากีสถานอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่ค่ะ
คือสอบปากคำทั้งวันทั้งคืนนะโอลาฟกับเพทราก็ไม่ให้การอะไรใด
ปฏิเสธทั้งสิ้นเลยแล้วก็เพทราก็มีอาการแน่นหน้าอกอีกนะครับ
คดีนี้ยังต้องตามจับให้ได้อีกนะครับแล้วก็ต้องปิดคดีให้ได้แบบโอ้โห
สวยงามสวยงามคืออะไรรู้ไหมคุณต้องปราบปรามแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติให้หมด

คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ